แต่ละคนก็มีวิธีการคลายหนาวแตกต่างกันออกไป
แต่ว่ามีคำเตือนว่าห้ามทำสองอย่าง
ใช่สองอย่างมีอะไรเดี๋ยวต้องรอติดตามข่าวนี้เลยนะ อ่าถูกต้องเพราะอันตรายมากถึงตายได้นะครับ นะพาคุณผู้ชมไปดูที่สุรินทร์กันก่อนคุณผู้ชมโอ้โหเขาบอกช่วงเช้าหนาวมาก นี่ภาพบรรยากาศนะฮะจุดไฟเลย ค่ะ โอ้ ค่ะ
อุณหภูมิมันต่ำครับอยู่ที่สักประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสนะฮะที่สุรินทร์
ลมพัดเอื่อยเป็นระยะพัดมาขนลุกทีนึงนะฮะหนาวมากขึ้นเลย
ชาวบ้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะฮะผู้สูงอายุวัยรุ่นเอ่ยเด็กเอ่ย
ก็ต้องคลายหนาวกันนะฮะไปหาเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มหมวกมานะมาใส่
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าอุณหภูมิไม่เคยต่ำลงแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะ
มันหนาวจังเลยอะนะโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านต้องทำยังไงรวมกลุ่มกันไปหาฟงหาฟืนมาจุดมาจุดเป็นกองไฟ
นั่งผิงไฟคลายหนาวพูดคุยกันนะสภากาแฟเรื่องนั้นเรื่องนี้นะในช่วงหัวค่ำ
แล้วก็สุดท้ายก็แยกย้ายกันเข้านอนแล้วก็มาทำงานตอนเช้ากัน
ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่อบอุ่นเหมือนกันนะครับ นะฮะอะทีนี้เขาบอกว่า
บางทีนั่งล้อมวงผิงไฟธรรมดามันก็มันก็จะเบื่อเนอะทำยังไงดี
นี่ครับคุณผู้ชมทำอะไร เอามันเผามาปิ้งกินดิ ร้อนๆแบบนี้เลย
ไหนก็แบบผิงไฟแล้วไงมันไม่ใช่ให้ความอบอุ่นอย่างเดียว
ต้องทำให้เราอิ่มแล้วก็อร่อยด้วย ถูกต้องแล้วผมจะบอกว่ามันหอมอร่อยมากเลยนะ
มายจังหวัดนครราชศรีมาครับเขาไปหามันเทศมาเผากิน
โอ้โหร้อนระหว่างนั่งผิงไฟไปร่างกายอบอุ่นไปกินมันเผาไป
มันดีเหลือเกินคุณผู้ชมเขาว่าอย่างนั้นนะ
ตอนเช้าอยู่สักประมาณสิบสององศาเซลเซียสได้
ใครจะเอาไปทำดูก็ลองทำดูแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะทางด้านประหลัดกระทรวงสาธารณสุข

เตือนเลยว่าช่วงนี้คืออากาศมันเย็น
ประชาชนก็อาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่
แล้วทีนี้การเจ็บป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะ
มันจะทำให้แยกอาการจากการติดโควิด สิบเก้า เนี่ยยาก
เพราะว่าตอนแรกเออพอตอนแรกมาถึงเนี่ยก็เลยเอ๊ะมันจะแยกอาการได้ยาก
ดังนั้นเราอย่าให้เป็นภาระของเจ้าหน้าที่เลยคุณผู้ชม
รักษาร่างกายของเราให้แข็งแรงดีกว่าค่ะ
เราก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยใส่หน้ากากผ้า
ล้างมือด้วยน้ำสบู่เจลแอลกอฮอลเว้นระยะห่าง
เลี่ยงการไปอยู่ในที่ที่คนเยอะ
อย่าใช้สิ่งของร่วมกันอันนี้เรารู้อยู่แล้ว
ซึ่งมีเรื่องที่คุณหมอเกียรติภูมิเตือนด้วยนะ
ว่าเวลาอากาศเย็นแบบนี้อย่าทำสองอย่าง
อย่างแรกเนี่ยเราก็เตือนคุณผู้ชมกันตลอดตลอดเลยเวลาที่เราอ่านข่าวคือ
ห้ามดื่มแอลกอฮอลคลายหนาว
เพราะว่าฤทธิ์ของแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้เราอุ่นขึ้นแค่ชั่วคราว

ก็ผมดื่มแล้วผมตัวอุ่นขึ้นผมก็ตัวแดง

คุณแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเพราะว่าอะไรหลอดเลือดฝอยมันขยายตัวไง
ช่วงนี้มันเป็นการระบายความร้อนออกจากร่างกาย
แล้วก็ทำให้อุณหภูมิในร่างกายลดต่ำลงกว่าปกติ
ทีนี้พอร่างกายสัมผัสกับอากาศเย็นเป็นเวลานานตอนนอนหลับเนี่ย
อาจจะทำให้เสียชีวิตได้
อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคุณผู้ชม
แล้วนอกจากนี้อีกข้อนึงที่คุณหมอเตือนว่าห้ามทำอีกเหมือนกัน
ช่วงนี้นะคุณทัศนัยเขาชอบไปกางเต็นท์กันใช่ไหม เออ อืม
พอไปกางเต็นต์กันตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างเนี่ย
อย่าเด็ดขาดค่ะอย่าเอาเตาถ่านอย่าเอาตะเกียงน้ำมันเข้าไปจุดในเต็นท์ อันนี้ไม่ได้
ใช่นอกจากจะเสี่ยงให้เกิด
เพลิงไหม้แล้วเนี่ยนะคะก็ต้องระวังด้วยบางทีเนี่ยในควันไฟมันมีพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ไง พอหายใจไอ้ก๊าซสองชนิดนี้เข้าไปเนี่ยมันทำให้เซลล์ของเราขาดออกซิเจนอืม
แล้วเราอาจจะง่วงแล้วก็หลับโดยไม่รู้ตัวและเสียชีวิต
ก่อนผมเห็นคนในอินสตาแกรมเขาถ่ายภาพว่าเขาอยู่ในห้อง
แล้วเขาเอาเตาถ่านไปจุดในไปจุดในห้องแล้วก็ปิดประตูผมนะ
ทักไปบอกเลยว่าอย่าทำแบบนี้มันมีแก๊สพิษเดี๋ยวคุณจะหมดสติไปได้
อันนี้ก็ไม่ควรทำนะแต่สิ่งที่ควรทำคือเราต้องรักษาร่างกายให้อบอุ่น
ก็เอาเสื้อผ้ากันหนาวมานุ่งห่มซะให้มันเพียงพอ
อย่าไปนอนที่โล่งแจ้งกลางคืนไม่ใช่บอกโอ้โหอากาศเย็นเนอะ
นอนที่แคร่หน้าบ้านพอตกดึกปุ๊บมันก็เย็นขึ้นเย็นขึ้นอันนี้ไม่ได้
รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ครับนะฮะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ดื่มน้ำอย่างน้อยวันหนึ่ง หกถึงแปด แก้ว
แล้วก็เขาบอกว่าอย่าอาบน้ำอุ่นจนเกินไป
เพราะพออาบน้ำอุ่นที่มันแบบอุ่นจนร้อนเนี่ยผิวหนังมันแห้ง
ทาครีมด้วยนะเวลาผิวแห้งต้องทาครีมบำรุงกันหน่อย
จะได้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกายของตัวเองนะฮะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณหมอเขาบอกมานะฮะด้วยความเป็นห่วงคุณผู้ชมทุกคนด้วย
ใช่ค่ะนี่เขาบอกว่าอย่าอาบน้ำอุ่นเกินไป
บางคนถามว่าไม่อาบเลยได้ไหมอาบแห้งซักแห้ง